เหตุการณ์นี้ก่อนนะครับลูกสาวอยู่ต่างประเทศสองคนช็อกเลยนะฮะ
เปิดกล้องวงจรปิดดูที่บ้านพบว่าพ่อเนี่ยกำลังทำร้ายแม่อยู่
และสุดท้ายแม่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาตอนตีหนึ่ง
นี่คือสภาพศพของผู้ที่เสียชีวิตที่ลูกสาวเขาบอกโอ้โห
เห็นแล้วแบบรีบโทรแจ้งตำรวจที่พื้นที่อะค่ะ
มาพร้อมกับทีมแพทย์นะฮะแล้วก็ทางกู้ภัยด้วยนะครับ
ซึ่งเธอก็พักอยู่ห้องนึงนั่นแหละในพื้นที่หอพักของเธอ
ผู้ตายชื่อนางทิพย์นามสกุลเสาแก้วอายุสี่สิบห้าปี
เสียชีวิตในห้องพักหมายเลขสิบ
ในสภาพร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยร่องรอยฟกช้ำ
ตามใบหน้าหลายจุด ในที่เกิดเหตุไม่มี
หลักฐานที่เป็นอาวุธนะฮะที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
คาดว่าคงถูกทุบถูกซ้อมถูกบีบอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อในบุญเสาแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นสามีของผู้ตายนี่ฮะภาพขวามือนะครับ
ถูกควบคุมตัวไว้ได้ ยังไม่ทันได้หนีไปไหนนะฮะ
แล้วที่คุมตัวไว้ได้เนี่ยสภาพนี่คือมึนเมาเลยนะฮะ
ให้การวกวน ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในหอพักบอกว่าผู้ตายกับคนก่อเหตุเป็นเจ้าของหอพักนะฮะ
ทั้งคู่เนี่ยมีลูกสาวด้วยกันสองคนลูกสาวสองคนไปเรียนต่ออยู่ต่างประเทศนะครับ
คนหนึ่งอยู่ออสเตรียอีกคนนึงอยู่ไต้หวันนะฮะ
ที่ผ่านมาเขาก็ดูรักใคร่กันดีนะไม่เคยเห็นมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไร
เมื่อคืนนี้เนี่ย ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นในห้องของเจ้าของหอพัก
ฝ่ายสามีนี่ไปดื่มสุรามาไปดื่มเหล้ามาแล้วกลับมาถึงห้องนู่นฮะ
ตีหนึ่งนะครับช่วงที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วมีเสียงทะเลาะมีเสียงทุบประตูเสียงดังออกมาจากในห้อง
บรรดาผู้ที่อยู่ในหอพักเขาบอกเขาคิดว่าเป็นเรื่องในครอบครัว
เขาก็ไม่กล้าเข้ามายุ่ง แล้วเป็นห้องของเจ้าของหอพักด้วย
สุดท้ายเสียงเนี่ยมันเงียบไป มารู้กันอีกทีก็คือตอนไหนรู้ไหม
ตอนที่ตำรวจกับกู้ภัยมาถึงหอ คือลูกสาวเขาเห็นไง
ลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาเปิดกล้องวงจรปิดดูในห้องพ่อกับแม่ ค่ะ
แล้วเห็นพ่อเนี่ยทำร้ายแม่ เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็มา
พอมาถึงเนี่ยพบว่าฝ่ายผู้หญิงนี่เสียชีวิตแล้ว
ส่วนฝ่ายสามีที่ก่อเหตุก็เมาอยู่ในห้องนั่นแหละ
คนร่วมหอพักอีกคนนึงบอกขณะเกิดเหตุเนี่ย
ความจริงได้ยินเสียงฝ่ายหญิงพยายามร้องขอความช่วยเหลือนะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะ ไม่มาดูกันเลย มี คนนึงพยายามจะเข้ามาดูเข้ามาช่วย ไม่ได้อยู่ค่ะ แต่ได้ยินเสียง ผู้
ฝั่งของคนที่เป็นสามีเนี่ยไล่ออกมา บอกอย่ามายุ่งนี่เรื่องผัวเมีย
พ่อหนูพยายามจะห้ามแต่เขาบอกว่าอย่ามายุ่ง
มึงไม่ได้เป็นครอบครัวพวกกูอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาก็มาแล้วพอพอพี่ผู้หญิงเขาเปิดประตู
เขาก็ดึงดึงตรงนี้ค่ะดึงผมแล้วก็ลากเข้าไปอะค่ะ
ตอนแรกเขามาตรงนี้ค่ะแต่แม่หนูเขาอยู่ตรงนี้
พยายามจะไม่ให้ไปเหมือนไม่ให้ไปไหนอะค่ะ
แล้วผู้ชายเขาก็ดึงเข้าไปเลยแล้วก็บีบคอค่ะ
สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมครับ
ทีมแพทย์ก็มาตรวจสอบชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะสาเหตุการเสียชีวิตคาดว่า
นางทิพย์เสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักนะครับ
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
สพแม่สายแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับในบุญสามีของผู้ตายที่เป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของมูลเหตุ
เมื่อคืนยังสอบปากคำไม่ได้ยังเมายังให้การวกวนอยู่
คือในมุมชาวบ้านก็เข้าใจนะฮะเพียงแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บางทีเขาไม่อยากยุ่ง
หรือว่าไม่กล้าเข้าไปยุ่งแต่ผมว่าโทรแจ้งได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้
อย่างน้อยถ้าเราแจ้งเร็วเนี่ยเจ้าหน้าที่มาทันอาจจะไม่เกิดความสูญเสียเกิด
อุ๋ยพูดถูกนะต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ถ้าสมมุติเราเข้าไปไม่ได้
เพราะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขามีอาวุธหรือเปล่าอีกนะคะ